ดีครับ
ขอต้อนรับรายการที่มีคำถามมาจากคนไทยทั้งประเทศ
และผู้ช่วยของเราจะทำให้คุณได้เงินแสนได้ง่ายขึ้นครับ
ลีลาเต็มที่มากแน่นอนนะครับพร้อมอยู่แล้วนะครับ

พี่ป๋องน้องจ๊ะจ๋าและน้องเชอรี่

นะฮะ ผู้เข้าแข่งขันวันนี้ก็ไม่ธรรมดานะฮะ
มีทั้งสวยน่ารักเซ็กซี่แล้วก็หล่อบึกเลย
ไปพบกันเลยนะฮะน้องเมเปิ้ลน้องแก้มยุ้ยและน้องออม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม เชิญเข้าที่เลยนี่นี่นี่นี่เมเปิลเมเปิ
เมเปิ้ล อะเมเปิ้ลพร้อมนะ

พร้อมแล้วหมุนเลย
มีคุณหลิวนะครับ มีคุณกมลรัตน์นะฮะ มีคุณโอเล่นะฮะ ค่ะ

โอเคมาฟังคุณโอเล่แนะนำตัวหน่อยนะครับ

สวัสดีครับ ผมชื่อโอเล่
ทำงานอยู่อาคารฟอร์จูนทาวน์
ซึ่งส่วนตัวผมนั้นเป็นคนชอบดูสารคดี

ครับผม สู้เขาสู้เขาสู้เขา ไปเลยไปเลยไปไป ไปไปผู้ชาย

คุณคุณต้องช่วยคิด แล้ว แต่ถาม ถามเลย สิคะหนูเพิ่งมา

ก็สักสามก่อนก็แล้วกัน จ้ะ อ๋อ สามเหรียญ
สามเนาะ เอาเชื่อเชื่อค่ะสามเหรียญสามเหรียญอะกดเลยเนาะ

มาสามเหรียญข้อนี้คุณโอเล่พร้อมแล้วถามเลยครับ
ผมอยากจะถามว่ากรอบสี่เหลี่ยมของโลโก้นั้นเป็นสีอะไร

นี่ไงเขาถึงบอกว่าเขาดูช่องสารคดี
เมื่อกี้จ้าจ๋าแวบๆว่าสีเหลือง

ขาวก็มีสิทธิ์แต่แดงผมว่าไม่น่าใช่

ต้องเดาเลยนะเพราะต้องเป็นเรื่องของการสังเกตอะ

ถ้าให้เดานะ เชื่อจ๋าเชื่อจ๋าเป็นเขียวกับเหลือง เออ
ขนาดพี่ผู้ช่วยหนูยังต้องเชื่อพี่จ๋างั้นหนูเชื่อพี่จ๋าแล้วกันค่ะ

ครับผมใช่หรือไม่ครับ คุณโอเล่จุ๊บ
พี่จ๋าขอบคุณมาก อะพี่ป๋องขอบคุณมาก ครับ ส่วนน้องขอบคุณครับ

ที่สองของเรามีหนึ่งดวงดาว
วันนี้แจ๊คอยู่บ้างนะครับชื่อน่ารักทีเดียว

มีคุณป๊อปคุณหญิง คุณบอมแล้วก็คุณโอ๊ต เดี๋ยวนะคะ
นะครับ คุณหญิงแนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงค่ะ

ปกติเนี่ยเวลาว่างๆก็จะฟังเพลงบ่อยๆค่ะ

ละกัน แนวเพลงฟังเพลง

พี่สาวนี่ฟอร์มเฟื่องฟ้าตลอดเวลานะ

ร้องร้องมาร้องมา เธอดัง ทำไมต้องทำอะไรอย่างนี้ด้วย

ไม่แต่หนูว่า

นี่ นี่ วันหลังหนูต้องอัญเชิญ

เอาธูป ทูบทูบเรียก เดี๋ยวนะ
เดินไม่ค่อยถูกแล้วกลิ่นธูปมันจางไป นี่นี่

เราสวยๆสามเหรียญสู้เลย

เหรียญกับคำถามมาครับ
ส่วนคำถามเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นคนชอบฟังพี่สิงโต

ชื่อจริงของสิงโตนำโชคนั้นคือชื่ออะไรคะ?

หนูอะ หนูก็ต้องมั่นใจสิคะ
ตอบอย่างมั่นใจโดยฉับไวมากว่า
ข้อสามค่ะนำโชคค่ะ
และจะใช่นำโชคหรือไม่เฉลยครับ
แล้วก็สำหรับคำตอบนะคะ อาจจะมีคนตอบถูกหรือตอบผิดหรือว่าลังเลนิดนึง
ก็ชื่อจริงของเขาเนี่ยบางคนจะคิดว่าชื่อสิงโตนะคะ
แต่จริงๆแล้วเขาชื่อนำโชคนั่นเอง
เก่งมากเพราะฉะนั้นรับไปสามคะแนน
ขอบคุณเชอรี่ด้วย โอ้โหดูท่าโอ้โห ออกตัวเยอะนะ ออกตัวเยอะนะ
และแน่นอนนะครับเชอรี่รับไปหนึ่งดวงดาว

ตอนนี้นะฮะได้ไปแล้วสามเหรียญนะครับ

มาครับผมพร้อมแล้วหมุนเลย
มีคุณอ้อนะฮะคุณเบสคุณจินแล้วก็คุณเนม

เอาใครมาช่วยดี อ่ามามา พี่ชาจ๋าครับ
ช่วยหน่อยนะจ๊ะจ๋า
เอากี่เหรียญดีครับคุณโอม เหรียญนะครับ

เคยดูการ์ตูนชินจังกันไหมคะ?

หมาของชินจังชื่อว่าอะไรคะ

กๆขนฟูๆนะ คะ สีขาว ครับ เออ เออ

อันนี้รู้มาก่อนไหม

ข้อสามชิโร่ใช่หรือไม่ครับ

หมาของชินจังชื่อว่า

น้องจ๊ะจ๋าด้วยหนึ่งดวงดาวนะครับ

ชนมาฮะ หมุนเลย
มีตาต้า มีชีน่า มีบูม แล้วก็มีป๊อป

ป๊อปป๊อป ป๊อปป๊อป ชีน่า ชีน่าชีน่า ชีน่าชีน่าแล้วกันค่ะ

สวัสดีค่ะ หนูชื่อชีน่าค่ะ
หนูชอบดูเรื่องบาร์บี้ค่ะ
ชอบการ์ตูนเรื่องบาร์บี้

ทำไมต้องทำตามอย่างนั้น

น่าน่าเรียกไม่ค่อยอยากจะมา
มีแวะมีแวะ แวะเร็ว

คำถามจะยากง่ายแค่ไหนนะครับ

คำถามของเชน่า
โลมาคะแฟนของบาร์บี้ชื่ออะไรคะ

เล่นมาตั้งแต่ เด็ก เด็กๆ เนาะ เด็ก
ผมทองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีแฟนเนาะ

เก่งมากเลยนะครับ

จ๋าที่ แค่นี้เองเหรอคะ

ได้ไปหกเหรียญแล้ว

ส่วนนะฮะผู้ช่วยของเรานะครับน้องจ๊ะจ๋า
ได้อีกหนึ่งดวงดาว

นะครับมาที่แก้มยุ้ยบ้างนะครับผม

พร้อมแล้วหมุนเลย
สองสาวนี่มาปล่อยแก่กันมากเลยนะฮะ

มีถือรูปเอลวิสไว้ด้วย

หนูขอเลือกน้อง X ดีกว่า
เลือก X นะ แนะนำตัวหน่อยครับ X ครับ

มาติววิชาสังคมกับอาจารย์ปิงครับผม

ออเอาไหม คือหนูคิดว่าวิชาสังคมเนี่ยคือ
น่าจะเลือกคนที่แบบผ่านอะไรมาเยอะ
อยู่ในเออเออแบบว่าแบบใช่ไหม ผู้มีอายุผู้มีอายุอะจ๋ามาผู้มีอายุผู้มีอายุ พี่ป๋องเหรอแกแกสุดแหม พี่ป๋องนะเอามา โอ้ยไม่ยากอะ

อะไรครับผม อ่าที่เราเรียกกันติ
ตะวันออกติมอร์ตะวันตกอะไรอย่างนี้นะฮะแยกมา
จากประเทศใดนะครับ เอายังไงดีคะพี่ เอาจริงคือรู้ว่าเป็นอินโดนีเซีย ชัวร์ เออ อะตอบมาแล้วนะครับว่า ชัวร์ใช่ไหมคะ
เป็นประเทศ อินโดนีเซียนะฮะถ้าตอบถูกข้อนี้ได้สามคะแนนเป็นหกคะแนนนะครับ ใช่หรือไม่ครับน้อง X ครับ อินโดนีเซีย พี่ป๋องรู้